สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้มันเหมือนปีกรอง โหมประโคม
ให้คนมีความรู้สึกว่าตื่นเต้นเป็นช่วงโปรโมชั่น
เป็นช่วงที่รัฐบาลใหม่ ออกมาบอกสร้างความหวังให้กับคนเยอะแยะไปหมดเลยหลายเรื่อง
จะทำได้มากน้อยแค่ไหน จะทำได้จริงหรือทำไม่ได้จริง
เป็นหน้าที่ต้องติดตาม แล้วต้องพูดให้ชัดด้วยนะครับ
อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ทำช่วงไหนอย่าให้คนสับสน
บาทตลอดสายเนี่ย เริ่มแรกทีเดียว ก็ได้ยินว่าจะทำทันที

เมื่อสองวันที่ผ่านมารัฐมนตรีสุริยะออกมาบอกอีกแบบหนึ่ง
บอกว่าต้องรออีกสองปีถึงจะได้ใช้ยี่สิบบาทตลอดสาย
เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องต้องไปบริหารจัดการเรื่องตัวร่วม
เรื่องการเตรียมการโน่นนี่นั่น
คนได้ยินก็วุ่นสิครับ
คนบ่นกันพึมเลยว่าเฮ้ย นายกพูดอย่างหนึ่ง
รัฐมนตรีคมนาคมพูดอย่างหนึ่ง แล้วจะยังไง
ล่าสุดนายกเศรษฐาออกมาบอกแล้วว่าที่ว่าจะทำทันทีนั้นหมายถึงว่า
การประชุมคอรมอนัดแรกก็จะเอาเรื่องนี้เข้าสู่ประชุมคอรมอทันที
ถึงไม่ใช่นัดแรกก็อาจจะนัดต่อไป แล้วเมื่อคอรมออนุมัติแล้ว
ก็ค่อยเดินหน้าแต่ไม่ใช่ว่าจะลงมือทำทันที
มันต้องให้กระทรวงคมนาคมและฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ไปเตรียมการเตรียมจัดทำระบบต่างๆแล้วต้องร่วมกับเอกชนด้วย
ถามว่า ไอ้ปัญหาลด ราคาค่ารถไฟฟ้าเนี่ย
ทำไมมันถึงยุ่งยากทำไมมันมีขั้นตอนมากมาย
ทำไมต้องไปเกี่ยวข้องกับเอกชน ตอบว่า เพราะในการลงทุน
ทำรถไฟฟ้าบ้านเราเนี่ย รัฐลงทุนเองทั้งหมดไม่ไหว
ไม่มีตังค์ รัฐก็ต้องไป ชวนเอกชนมาร่วมลงทุน
ฉะนั้นเมื่อเราไม่ลงทุนเองเนี่ย อยู่อยู่เราไปลดราคาให้ประชาชนเนี่ย
มันทำไม่ได้นะครับ มันต้องไปเกี่ยวข้องกับเอกชน
แล้วจะลดยังไงลดเท่าไหร่ ต้องเอาเงินไปชดเชยให้เอกชนตามสัญญาเท่าไหร่
อันนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนอีกเยอะ นี่คือสาเหตุที่ ทำให้ลดราคา
รถไฟฟ้าทันทีไม่ได้ ไม่เหมือนกับต่างประเทศ
บางประเทศที่เขาร่ำรวยเขาสร้างรถไฟฟ้าเองเขาทำเอง
หารถมาวิ่งเองทำระบบรางเอง เขาก็คิดราคาไม่แพง
ให้คนของเขาไม่เดือดร้อนกับการเดินทาง ของเราเนี่ย
พอรัฐไม่มีตังค์ไปชวนเอกชนมาลงทุน
ถ้าเก็บถูกไม่คุ้มค่าไม่คุ้มค่าดอกเบี้ย
ใครก็จะมาลงทุนล่ะครับนี่คือข้อจำกัด
ฉะนั้นนี่คือเรื่องที่จะต้องสื่อสารทำความเข้าใจ
แล้วถ้าสื่อสารกันไม่ชัดเจน มันก็เกิดความสับสนอย่างที่ว่า
คุณสุริยะเนี่ยเป็นรัฐมนตรีคมนาคม
งานท่านเยอะนะครับกระทรวงนี้มีโครงการมาก
มีเรื่องที่จะให้สัมภาษณ์มากมีเรื่องที่จะต้องพบต้องเจอกับนักข่าวมาก
แต่ว่าคุณสุริยะเป็นคนที่ไม่ถนัดเรื่องการพูด
ไม่ถนัดเรื่องการให้สัมภาษณ์ ไม่ถนัดที่จะทำความเข้าใจ
ไม่ถนัดที่จะถ่ายทอดให้นักข่าวเข้าใจ อันนี้ยุ่งสิครับ
ผมก็เลยบอกว่าเอ้ย หาโฆษกกระทรวงมาพูดแทน
อธิบายแทนเถอะ ไม่งั้นแล้วพอพูดผิดพูดถูก
ก็มาขอโทษขอโพยกันอีก อย่างเมื่อสองวันก่อน
ที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด ว่านโยบาย นี้ไม่เร่งด่วน
เพราะยืนยันว่านโยบายนี้เป็นเรื่องเร่งด่วน
ที่รัฐบาลจะทำเพื่อแก้ปัญหาลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน
แต่เนื่องจากการผลักดันนโยบายนี้
ต้องมีความพร้อมจากภาครัฐและเอกชน
ต้องหารือร่วมกันในการพัฒนาตัวร่วม
จึงต้องใช้เวลาในการหารือกับผู้ประกอบการ
อีกทั้งต้องใช้เวลาติดตั้งระบบซอฟต์แวร์
ที่ประเมินว่าใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งปี
ดังนั้นจึงประเมินว่าจะใช้เวลาทำงานเรื่องนี้สองปีสำเร็จ
อ้าว อธิบายอย่างนี้ก็ก็เข้าใจได้ รับฟังได้
แต่ต้องใช้เวลาเตรียมการ

นอกจากโปรโมชั่นเรื่อง
ลดราคา ค่ารถไฟฟ้าตลอดสายแล้ว
มีอะไรอีกที่เป็นความหวังของประชาชน
ที่จะมาแก้ปัญหาปากท้องให้เขา

เมื่อวานนี้รัฐมนตรีพรหมินทร์รัฐมนตรีพาณิชย์เข้ากระทรวง
เข้ากระทรวงวันแรก ก็มีหัวข่าวว่า
ภูมิธรรมเร่งแก้ปัญหาปากท้อง
ดูแลสินค้าให้สอดคล้องกับค่ากรองชีพ
เพื่อให้ประชาชนอยู่ได้
ให้ผู้ประกอบการอยู่ได้
และที่ท่านให้ความสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง
คือลดต้นทุนเกษตรกร
อันนี้เกษตรกรฟังแล้วชื่นใจ
มีความหวังเพราะทุกวันนี้ต้นทุนเกี่ยวกับเกษตรกรมันแพงมาก
น้ำมันก็แพงค่าจ้างก็แพงปุ๋ยก็แพง
ปัญหาประมง สิบสี่ จังหวัดภาคใต้
เดือดร้อนกระจองงอแงกันมา สามสี่ ปีแล้ว
เรื่องปัญหาประมงเดือดร้อนกันมา
กระทรวงเกษตร ร้อยเอกธรรมนัส
ร้อยเอกธรรมนัฐลุกเข้ม
ตั้งทีมแก้ปัญหาประมง
นี่ก็จะต้องแก้ระเบียบ

ให้ประมงได้ทำอาชีพได้ประกอบอาชีพได้
ไม่มีระเบียบที่เป็นอุปสรรคมากเกินไป

ชาวประมงเขาก็มีความหวัง
วันก่อนนายกไปคุยกับชาวประมงเอง

ว่าให้รัฐบาลมาเร่งแก้พรบที่เกี่ยวข้อง
กับการเป็นอุปสรรคในการทำประมง

เสียเงินกันไปมหาศาล
มีหน่วยงานที่รับผิดชอบเยอะแยะ
แต่ว่าหน่วยงานที่จะรับผิดชอบในระดับรัฐบาล
รัฐมนตรีประเสริฐจันทรลวงทอง
ท่านก็บอกว่าท่านจะเร่งเดินหน้า
เรื่องการปราบอาชญากรรมไซเบอร์
ท่านจะเพิ่มความเข้ม กวาดล้างคอนเซนเตอร์

ท่านจะทำได้ดีกว่ารัฐมนตรีคนเก่าไหม

เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่
แล้วยิ่งนับวันมันก็ยิ่งหลอกกันมากขึ้น
ยิ่งเป็นช่วงที่กำลังปราบปรามเนี่ย
มันมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวเขาปราบปรามแล้วทำไม่ได้
ฉะนั้นช่วงนี้ ต้องเร่งหลอกลวงประชาชน
คนโน้นคนนี้ใครต่อใครก็ได้รับโทรศัพท์กันเกือบทุกวัน
นี่ มันเป็นปัญหาที่ ประชาชนก็คาดหวังว่า
อยากจะปราบให้ได้ให้สิ้นซาก
ทำยังไง ทำยังไง
นี่ก็รอความหวัง ส่วนนโยบายเรื่องแจกเงินดิจิตอล
อันนี้ก็เรื่องใหญ่ อันนี้เรื่องใหญ่
เช้าวันนี้เนี่ยมันมีมุมมองมาสองมุม
มุมของธนาคารแห่งประเทศไทย
ทปทแบ่งรับแบ่งสู้อ้าวแบ่งรับแบ่งสู้
เงินดิจิตอล ถกเศรษฐาผลกระทบทางการเงิน
นี่ ธนาคารแห่งประเทศไทยก็เป็นห่วงนะ
แต่มุมของรัฐบาลรัฐบาลยืนยันทำได้แน่
แล้วก็ทำได้จริงมีที่มาของแหล่งเงิน
สำคัญตรงนี้ ธนาคารแห่งประเทศไทยก็เป็นห่วงเรื่องที่มาของแหล่งเงิน
รัฐบาลก็บอกว่าไม่ต้องห่วง
เขามีที่มาของแหล่งเงิน ที่จะใช้เงิน ห้าแสนหกหมื่น ล้านเนี่ย
เขามีที่มาเอาถ้ามีที่มา ที่จะชี้แจงคุยกันได้ก็จบ
แต่ย้ำอีกทีนึงนะ ใครที่รอเงินดิจิตอลเนี่ย
ต้องหนึ่ง เงินจะเข้าบัญชีท่านโดยตรง
ไม่ต้องลงทะเบียนอย่าไปกดลงทะเบียน
สอง เข้าบัญชีแล้วถอนออกมาเป็นเงินสดไม่ได้ ถอนออกมาเป็นเงิน
สดไม่ได้ สามต้องใช้จ่ายในรัศมีสี่กิโลเมตร จากบ้าน จากที่ท่านอยู่
สี่ ต้องใช้จ่ายภายในหกเดือน
ฉะนั้นทั้งหมดเนี่ย เรื่องเงินดิจิตอล
มันเป็นระบบที่ไม่มีช่องทางให้หักหัวคิว
อันนี้ก็อุ่นใจไปได้ และทั้งหมดนี้คือความหวังของประชาชน
นายกเศรษฐากำชับกับรัฐมนตรี ว่าอย่าบอกว่าทำไม่ได้
เพราะประชาชนที่เขาเลือกมาเนี่ยเขาคาดหวังว่าเราจะทำได้
นี่เป็นประโยคที่ท้าทายครับ ก็ให้กำลังใจ
วันนี้ท่านก็เดินทางไปต่างจังหวัด ไปอยู่ขอนแก่นไปอยู่โน่นนี่
ก็แปลว่าลงไปดูปัญหาของประชาชน ฉะนั้นนี่คือเรื่องหลักๆที่เกี่ยวกับปากท้อง
ที่กำลังรอรัฐบาลนี้อยู่ครับ นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ